ปล่อยโฮเลยนะคะร้องไห้ค่ะ

กระเป๋าเงินฉันหายแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีใช้
แล้วตอนนี้ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
เป็น คู่หมาสีน้ำตาลแล้วแบบ
อยู่ในนั่นอะเยอะนิดนึงสี่พันกว่า
แล้วคือหนูไม่มีตังค์แล้วหนูไม่มีตังค์สักบาทเลย
เงินเดือนหนูเพิ่งได้ด้วยแล้วหนูว่าหนูอะจะเอาไปฝาก
แล้วแบบหนูอะไปที่ไปซื้อของกับแม่อยู่ที่ร้านข้าวเปียก
แล้วมันก็หาย แล้วคือแบบ ใครเห็นอยู่แถวนั้นอะ
หนูไม่รู้ว่าหนูทำหล่นไหมแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
แต่หนูหาอยู่ที่บ้านไม่เจอหาทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่หนูหาไม่เจอ
แล้วคือตอนเนี้ยหนูไม่มีตังค์เลย
เยอะมาก สี่พัน กว่าบาทของบางคนเทียบกับบางคนเนี่ยหลักล้านนะคุณ

คุณผู้ชมเรื่องราวนี้ถูกแชร์โดยเจ้าของเฟซบุ๊ค

ซึ่งเป็นผู้หญิงคนในคลิป
แล้วก็มีผู้หวังดีเนี่ยนำมาแชร์ต่อผ่านเพจของไทยรัฐนะคะ
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเราเอง
ฐานะสื่อมวลชนก็อยากช่วยกันนะคะ

โดยคลิปนี้เจ้าของโพสต์ระบุข้อความบอกว่า

ขอร้องใครเห็นกระเป๋าเงินหนูหนูไม่รู้เลยว่า
หนูไม่มีตังค์เลยหนูหันเลี้ยงตัวเอง
ตอนนี้หนูเหนื่อยมากไม่รู้เวรกรรมอะไร

ลีลาคุมะสีน้ำตาลมีบัตรทุกอย่างของหนู
วันนี้ก็คือสามกันยาเอ่อสามตุลา
หนูต้องไปสอบต้องใช้โปรดเห็นใจหนูบ้างนะคะ
หนูไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากเงินนี้
หนูหาด้วยความยากลำบากหนูทำงานแทบจะไม่ได้หลับไม่นอน

พิกัดที่น้องบอกว่าทำกระเป๋าเงินหายนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งก็คือ
ร้านข้าวเปียกซอยวัดลำดวนจังหวัดน้องคาย
คือน้องเองได้มีการโพสต์คลิปลงโซเชียล
เมื่อช่วงดึกเกือบเช้ามืดที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสเลยนะคะ
ว่าไอ้กระเป๋าที่หายไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนหรือใครเจอแล้วนะคะ

คนละไม้คนละมือช่วยกันแชร์ต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เสียงอาจจะดังหน่อยเราทำหน้าที่ให้แล้วนะคะ
หวังว่าเดี๋ยวจะเจอนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเงินจำนวนนี้สำคัญกับน้องมากนะคะ ค่ะ